คุณผู้ชมค่ะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะร้อนแรงเหลือเกินค่ะ
ตกลงความสัมพันธ์จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือว่าพอซำนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงนะก็ออกมาตอบโต้นะผ่านสื่อนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะฝ่ายชายก็มีความเคลื่อนไหวแล้ว
เมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าตัวโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว
ยอมรับว่าความสัมพันธ์เรียกว่าถอยกันคนละก้าว
ลองต่างคนต่างอยู่ค่ะจะได้มีเวลาทบทวนตัวเอง
กันเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าความรักของทุกคนย่อมมีช่วงที่ดี
และช่วงที่มีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกัน
ซึ่งกรณีนี้ก็เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของเขาเช่นกัน
ที่ผ่านมาที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไร
ก็เพราะอยากให้มั่นใจว่ารักครั้งนี้จะไปทางไหนต่อ
ซึ่งก็มีประโยคที่เชื่อว่ากองเชียร์ฟังแล้ว
ชื่นใจแน่นอนนะคะเพราะว่ามีประโยคนึงค่ะ
กันได้บอกเอาไว้ว่าล่าสุดเราได้คุยกัน
ว่าทั้งคู่ยังพร้อมสู้เพื่อกันและกันต่อไปไหม
และในวันนี้เขายังได้โอกาสที่จะได้รักษา

นี่เป็นยังไงเออนะคะ
รู้สึกว่าได้ยินประโยคนี้เนี่ยแฟนคลับใจชื้นขึ้นมาทีเดียวนะคะ
ซึ่งตัวของสาวมารีค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
อีโมติคอนชูสองนิ้วแบบนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะว่าสู้นะคะ
กันก็ตอบกลับด้วยสัญลักษณ์เดียวกันนะคะ
เพิ่มเติมก็คือมีมีหัวใจด้วยนะคะเพิ่มเติมด้วยหนึ่งดวง
โดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการแล้วก็แฟนคลับนะคะ
ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็ยังโวยพรให้ความสัมพันธ์กลับมาหวานเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เอาใจช่วยด้วยละกันนะ
คู่นี้เขาก็เคมีเข้ากันเหมือนกันนะอยู่ด้วยกันแล้วก็มุ้งมิ้งดี
ใช่หลายคนก็เป็นกำลังใจให้อยากจะให้กลับมาคืนดี
แต่บางคนเขาก็บอกว่าน้องมารีหนีไปหนีไป
มีดราม่าเหรอ นั่นน่ะสิเนาะ